ผมขอความกรุณาครับอย่าได้พูดเลยครับว่า
รัฐบาลแทงม้าตัวเดียวอีกเลยครับ
มันเป็นการสร้างความตื่นตนกตกใจให้กับพี่น้องประชาชน
เรื่องการจัดซื้อวัคซีนที่มีผลประโยชน์มีเงินทอน
ผมขอกราบเรียนให้เข้าใจง่ายเลยครับว่า
รัฐบาลไทยซื้อวัคซีนโดยตรง จากบริษัทผู้ผลิต
เขา ไม่สามารถที่จะมาเจรจาเรื่องผลประโยชน์เรื่องคอมมิชชั่น
แม้กระทั่งอย่าว่าแต่ใต้โต๊ะนะครับบนโต๊ะก็ไม่ได้ครับ
วัคซีนโควิด ทุกชนิดกว่าจะออกจากประเทศเขาได้
รัฐบาลกลางของเขาต้องยินยอมและอนุมัติ
รัฐบาลไทยซื้อโดยตรง วัคซีนทุกขวดที่มาถึงเมืองไทย
ไม่ได้มาจากสต๊อกหรือสโต เพราะผลิตออกจากโรงงานปุ๊บ

นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ได้เกิดความมั่นใจนะครับว่า
ไม่มีทางเลยครับที่ ผู้ซื้อหรือผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจที่จะซื้อ
จะสามารถเรียกร้องผลประโยชน์ใดๆจากผู้ขายได้
ผู้ขายระบุไว้ชัดเจนครับว่าเขาจะขายให้กับหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น
หน่วยงานภาครัฐที่ว่านี้ตามกฎหมายก็มีเพียงกรมควบคุมโรค
องค์การเภสัชกรรม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สภากาชาดไทย
นอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นเอกชนเขาไม่ขายให้ครับ
ผมจึงขอยืนยันว่าไม่มีการเรียกร้องหรือได้รับผลประโยชน์ใด
จากการจัดซื้อจัดหาวัคซีน ทั้งสิ้นครับ
แต่ผมได้ประโยชน์ คุณหมอเพื่อนร่วมงานของผมท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ได้ประโยชน์อย่างหนึ่งครับ
คือได้ความปลื้มใจดีใจทุกครั้งที่เห็นวัคซีนมาถึงประเทศไทย
เพราะว่า คนไทยจะได้รับวัคซีนมากขึ้น แล้วก็มีความหวังว่าสถานการณ์ระบาดมันจะดีขึ้น
นี่แหละครับประโยชน์ทางใจที่พวกผมได้รับ
ท่านประธานครับ วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดให้ได้ครบปริมาณอย่างเรียบร้อยครับ
วัคซีนทุกยี่ห้อมีผลข้างเคียง มีอาการมีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นทั้งนั้นครับ
วัคซีนทุกยี่ห้อ ก็ยังก่อให้เกิดการติดเชื้อแพร่เชื้อกันได้ทั้งนั้น
แต่สิ่งที่เขามีความสามารถมีสรรพคุณมีประสิทธิผลก็คือเขาป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเจ็บหนักไม่ให้เสียชีวิตครับ
มีหลักฐานอย่างชัดเจนในหลายกรณีเมื่อมีการติดเชื้อ
ผู้ที่ได้รับวัคซีนจะมีความปลอดภัยมากกว่าผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนหลายเท่าตัวครับ
เพราะฉะนั้น นี่คือเหตุผลครับที่ผมพยายามวิงวอนขอให้อย่าไปด้อยค่าวัคซีนครับ

วัคซีนที่ประเทศไทยใช้อยู่ทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ทุกแส้ทุกตระกูลนี่นะครับ
เป็นวัคซีนที่ดีครับดีมากด้วยครับไม่มีวัคซีนที่ดีที่สุดในโลกหรอกครับ
ที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่พวกเราได้รับครับ ได้รับแล้ว
ใส่หน้ากาก นะครับ ไม่มีทางติดครับ ถ้าทำตามนี้
เพราะฉะนั้น เราต้องขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ มากันมารับวัคซีนกันทั่วหน้า
อย่ากลัววัคซีนครับวัคซีนเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนครับ
เรามีมาตรการให้ความปลอดภัยพร้อมที่จะให้การดูแลรักษาหากมีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
เราต้องไม่ด้อยค่าวัคซีนชนิดใดๆเลยแม้แต่น้อย
อย่าทำให้พี่น้องประชาชนสับสนกังวล นะครับ
วัคซีนทุกตัวมันทำงานของมันครับถ้ามันเข้าไปในร่างกายเราแล้วมันทำงานของมันครับ
ร่างกายเราก็ทำงานครับเราสร้างภูมิต้านทาน นะครับ
เพื่อต่อสู้กับเชื้อถ้าเกิดมันจะเข้ามาคุกคามเรา
ตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงวัคซีนปีนี้แล้วครับ ท่านประธาน ท่าน ผู้อภิปราย จากพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ
เราคิดถึงเข็มสามแล้วครับ เราคิดถึง booster dose ครับ
ปีหน้าเราไม่ได้ฉีดสองเข็มอย่างนี้แล้วครับเราฉีดบูสเตอร์เข็มสามครับ
ผู้ผลิตวัคซีนทุกราย เขาทำ booster dose ที่จะขายให้กับประเทศไทยเรา
แล้วไม่ต้องห่วงครับ เราจองซื้อไว้หมดแล้วครับ
สำหรับปีหน้าเราก็ confirm หกสิบ ล้านโดสเป็นอย่างต่ำเป็นอย่างต่ำนะครับ
เพื่อเป็น booster dose ไม่ต้องใช้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสนะครับ
เพราะฉะนั้น ตัววัคซีนเนี่ยมันจะไม่เหมือนปีนี้ครับ
สถานการณ์ในปีหน้าไม่เหมือนปีนี้นอกจากนี้เพื่อความ
มั่นใจเพื่อความมั่นคงว่าประชาชนไทยจะไม่ขาดวัคซีน
สถาบันวัคซีนแห่งชาติก็ได้ออกจดหมายนะครับแสดงเจตจำนงที่จะจอง
ไฟเซอร์อีกห้าสิบล้านโดส ไฟเซอร์เขาพิจารณาอยู่แล้วครับ
ปีนี้มาสามสิบล้าน ยังไงปีหน้า
เขาก็ต้องขาย booster dose ให้เราซีโนแวคก็กำลังทำ booster dose อยู่ นะครับ
และนอกจากนี้ ทำไมเราไม่มานั่งส่งพลังจิตพลังใจ
ให้กับอาจารย์เกียรติ รักรุ่งธรรม
ให้กับคณะเพศรัชกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ที่เขาบอกว่าถ้าวัคซีน protein based unit ของเขาเนี่ย
Sub Unit Base ของเขาเนี่ยประสบผลสำเร็จเนี่ย
เขาผลิตได้ปีหนึ่งหกสิบล้านโดสครับ
พี่น้องประชาชนครับนี่คือสิ่งที่เราควรจะ
ส่งส่งกำลังใจ นะครับ ส่งความส่งความปรารถนาดีให้กับ ท่านเหล่านี้
เพราะฉะนั้นปีหน้าประเทศไทยของเราก็จะมีความมั่นคง
ทางสาธารณสุขเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ
และยังมียังจะมีวัคซีนประเภทอื่นยี่ห้ออื่นเทคโนโลยีอื่น
ซึ่งผมมั่นใจว่าในเรื่องของวัคซีน
พวกเราไม่ต้องมีความกังวลอีกต่อไปครับ สัญญาการซื้อขายวัคซีนทุกชนิดนะครับ
ท่านไม่ต้องถามเลยครับว่าทำไมไปทำนู่นทำไมไปทำนี่
เอื้อประโยชน์ใครหรือเปล่า สัญญาการจัดซื้อระดับนี้ครับ
ส่งอัยการทุกฉบับ ผ่านครม.ทุกฉบับ
มีการติงมีการขอให้กลับมาทำนั่นทำนี่
แต่จะได้หรือไม่ได้อยู่ที่ผู้ขายครับ
วันนี้เป็นตลาดตลาดเป็นของผู้ขาย
วันไหนตลาดเป็นของผู้ซื้อเราก็ มี อำนาจการต่อรองเพิ่มมากขึ้น
แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญอย่างที่ผมกลับเรียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
คือชีวิตของประชาชนครับ เราจะมานั่งเสียเวลา
ต่อรองสัญญาแล้วก็ ยืดเวลาการ รับวัคซีนไปไม่ได้นะครับ
สุดท้ายแล้วครับท่านประธาน ผมได้ฟังคำอภิปราย ของ ท่านสมาชิก
ผู้ทรงเกียรติจากพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกท่าน อย่างตั้งใจนะครับ
ถึงแม้ว่าบางครั้งก็อยู่บน บัลลังก์นี้บางครั้งก็อยู่ ข้างนอก

สิ่งที่ทุกท่านได้พูดมีประโยชน์ทั้งสิ้นครับ
ไม่มีสิ่งที่พวกท่านได้คิด ปรารถนาร้ายต่อบ้านเมือง
อาจจะปรารถนาร้ายต่อผมบ้างไม่เป็นไรครับ
บ้านเมืองสำคัญกว่า ผมรับทุกข้อมูลครับ
ข้อมูลทั้งหมดที่ท่านได้กรุณาอภิปราย แนะนำแนะนำตำหนิ นะครับ
เสนอแนะ ผมขอรับทุกอย่าง ในส่วนที่ท่านบอกว่า
มีการกระทำที่ส่อไปในทางทุจริตผมจะไปตรวจสอบครับ
ผมจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ส่วนที่ผมปรับปรุงได้
ทีมของผมปรับปรุงได้ผมก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ผมขอขอบพระคุณในความทุ่มเท ของทุกท่านนะครับ
ท่านได้ ช่วยกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
ผมก็เหมือนกันครับผมขอยืนยันว่า
บุคลากรทางการแพทย์ ของกระทรวงสาธารณสุข
ของทุกๆสถาบันการแพทย์ทุกคนครับ
พวกเราทำงาน พวกเขาทำงานจนสะกดคำว่าเหนื่อย
และท้อไม่เป็นแล้วครับ พวกเขาทุกคน
ต้องการเอาชนะโควิด และขอให้โปรดมั่นใจนะครับ
พวกเขาทำได้ ระบบการสาธารณสุขของเรา
ยังแข็งแกร่งครับ ผมขอให้ท่านพี่น้องประชาชน
ทุกคนได้บทเชื่อมั่นครับเชื่อมั่นในคุณหมอ
คุณพยาบาล คุณเภสัชกร บุคลากรทางสาธารณสุขทุกคนครับ
เราต้องชนะครับ พวกเขาไม่เคยแพ้
ประเทศไทยไม่เคยแพ้พวกเราก็ไม่เคยแพ้ครับ
ขอให้พวกเราทุกคนร่วมมือกันต่อสู้แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตการ
เช่นนี้ไปได้ด้วยความสวยงามครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน